หลักฐานเด็ดแก๊งรีดเงินเขย่าเก้าอี้พบตร.
ก็ว่ากันอยู่ว่ามันจะเกี่ยวข้องกับการแต่งตั้ง

คือ ตอนแรกคุณชูวิทย์บอกว่า เออ
ไม่ใช่สงครามของผมผมไม่ลงไปเล่นหรอก

ที่พูดวันก่อนมีหลักฐานไหม

เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมก็ต้องดูเนี่ยดูของเราไปค่ะ
แต่เดี๋ยวให้ดูไอ้เรื่องนี้ก่อนไอ้เรื่องที่บอกว่าตอนนี้
เรื่องของเงินเรื่องของเงินที่บอกว่ารีดไถมาครับ

บอยเนียนกริ๊บเนี่ยมีการเอาเงินนี้ไปฟอก
ฟอกโดยการเอาไปซื้อพระไปเช่าพระ
ทีนี้ก็เลยต้องมีการเรียกต้อมนครสวรรค์
ถามว่าคนนี้คือใครที่ผ่านมามีแต่อะไรนะ
ต้นใช่ไหมถ้าเป็นพลเรือนนะ
ใช่ บอยบอยที่เขาเรียกเสียบอยอะบอย
ที่บอกว่ามีอำนาจแต่งตั้งตำรวจได้เลยนะ
ใช่แต่คราวนี้ค่ะชื่อต้อมนครสวรรค์ที่มาเนี่ย
คือเขาบอกว่าบอยเคยเอาเงินส่วนหนึ่งจากการรีดไถไปฟอกเงินใช่ไหม

บอกว่าเอากระเป๋าเดินทางกระเป๋าที่เคยใส่เงินของกลาง ยี่สิบแปด ล้าน

หาหลักฐานว่ามันจะเกี่ยวกับการนัดจ่ายเงินในพื้นที่เชียงราย
จาก ยี่สิบแปด ล้านบาทไหมที่บอกว่ามีอะไรนะ
โอนมาจากฝั่งประเทศเพื่อนบ้านแล้วไปกดมา
ทีนี้คุณผู้ชมต้องไปเอาพยานที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการ
นัดจ่ายเงินเคลียร์กันในจังหวัดเชียงราย ยี่สิบแปด ล้าน
เอามาสอบปากคำด้วยพยานเขาก็ให้การล่ะค่ะ
บอกว่าไม่รู้หรอกว่าเงิน ยี่สิบแปด ล้านบาทเป็นเงินที่ถูกรีดไถ
ก็เข้าใจว่าเป็นเงินค่าพระเครื่องนี่แหละแนวทางการสืบสวนเนี่ย
ก็ไปตรวจสอบเจอว่าเงิน ยี่สิบแปด ล้านเนี่ยนะโอนบัญชีม้าไป
โอนไปห้าบัญชีค่ะแล้วชุดสืบเนี่ยสามารถอายัดเงินได้ทัน
ทันทั้งหมดหรือเปล่าไม่ค่ะอายัดได้ทันสี่ล้าน
เอ้าทั้งหมดยี่สิบแปดอายัดได้สี่แล้วอีกยี่สิบสี่ล้านล่ะ
คือเขาบอกว่าเขาไปดูนะไปตรวจสอบดูเจอเส้นทาง
ว่ามันมีการโอนต่อไปยังบัญชีของเซียนพระคนดังในจังหวัดนครสวรรค์
นี่แหละก็เลยต้องเชิญตัวเซียนพระคนนี้ต้อมนครสวรรค์
มาสอบปากคำว่าที่มาที่ไปของการเช่าพระเครื่อง
ต้อมนครสวรรค์หรือว่าชื่อนายกฤษดาไทยสำราญเนี่ยเป็นเซียนพระชื่อดังนะ
ก็เดินทางมาพบกับตำรวจให้การในฐานะพยานอืม
ซึ่งตอนที่ต้อมนครสวรรค์กำลังเดินเข้าห้องสอบ
นักข่าวพยายามถามพยายามถามก่อนจะเข้าห้องสอบสวนว่า
มีส่วนเกี่ยวข้องยังไงกับเงิน ยี่สิบแปด ล้านบาทนี้

ตอบสั้นว่าเขาไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้อง
ขอให้ปากคำกับตำรวจก่อน
เรื่องพระเครื่องเนี่ยซื้อขายกันแบบถูกต้องนะ

พยานครับพยานครับเพราะว่าเราซื้อขายถูกต้องนะครับ

พี่ลองเข้าไปดูได้เลยเพจต้อมนครสวรรค์ไม่มีครับไม่มีก็ก็

จำไม่ได้ตอนนี้ให้ปากคำอยู่นะครับเดี๋ยวขออนุญาต
เดี๋ยวเราออกมาจะชี้แจงทั้งหมดไหมครับ

นี่ค่ะ อันนี้คือก่อนจะเข้าห้องสอบสวนนะ
นักข่าวก็ล้อมแล้วก็พยายามถาม
ทีนี้คุณผู้ชมเราก็ ไปถาม รองโจ๊กค่ะ พลตำรวจเอก สุรเชษฐ์ หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็เราไลฟ์ สดตามในเพจอยู่ แล้วครับพี่ลองเข้าไปดูได้เลย
ว่าในการสอบปากคำครั้งแรกเนี่ยนะคะก็จะสอบในฐานะพยานแหละแต่จะฝากถึงพยานไม่ได้ระบุนะว่าหมายถึงใครเพราะว่าคดีนี้เนี่ยพยานน่าจะเยอะ
คืออยากฝากถึงพยานทุกคน
ว่าถ้าเกิดว่าให้การในฐานะพยานแล้ว
แล้วถ้าเกิดว่าพูดไม่จริงพูดโกหก
อาจจะโดนนะอาจจะโดนเรื่องให้การเท็จ
แล้วก็ยืนยันด้วยบอกว่าหลักฐานที่มีตอนนี้

รอเวลาในการรวบรวมข้อมูลเพิ่มเติมอีกก่อนนะคะ
ครับคืออยากได้ความเห็นแล้วก็ความรู้ซะหน่อย
ถ้าเกิดคนดูคนดูมีความรู้เรื่องวงการพระเนี่ย
มีการใช้พระในการฟอกเงินจริงหรือไม่
และทำ ด้วยหนทางใด ค่ะ
คือเราเคยได้ยินแต่ก็ไม่มั่นใจ

คนศรัทธาเขาก็มีกันอยู่คุณผู้ชม
แล้วเงิน๑๔๐ล้านบาทเนี่ย
คำถามคือมันเป็นปลายน้ำที่จบแค่คนคนเดียว

จะไปต่อยังคนที่มียศสูงกว่า

เรื่องนี้หลักฐานมาเริ่มมาเรื่อย
หนึ่งในหลักฐานล่าสุดคุณผู้ชมเป็นคลิปเสียงอยากให้ฟังจริง
เป็นคลิปเสียงระหว่างในต้นนะจำในต้นได้ไหม
ต้นคือคนกลางพลเรือนคนกลาง
พลเรือนที่มาคุยกับนายเป้
แล้วก็มีการต่อรองราคากันก่อนจะนำ มาซึ่งในบอยเข้ามาทีหลัง ใช่
เป็นคลิปเสียงระหว่างในต้นโทรไปทวงเงินกับผู้ชายคนหนึ่ง
ฟังดีนะคุณผู้ชมมีการเอ่ยชื่อระดับอธิบดีด้วย

ใจเย็นพี่ใจเย็นพี่จะได้หาทางออกเลยว่าจะต้องเคลียร์ยังไงกี่บาท

นี่นี่เมื่อกี้ช่องของอาจารย์ไพวันล่ามภาษาเมืองเราบังนิดนึง เป็นการสนทนาระหว่าง อ่า
ผู้การนะกับอีกฝั่งหนึ่งคือนายแก๊ป
ซึ่งเป็นฝั่งของหนึ่งในผู้เสียหายครับ
หลักฐานนี้ พอฟัง ดูแล้วจับใจความได้ว่ามีการเคลียร์กับผู้การและเคลียร์กับคนที่ค้างอยู่เท่าไหร่พี่ ค้างเท่าไหร่นะครับพี่
กว่านั้นเยอะด้วยนะ ซึ่งไม่รู้หมายถึงใคร ไม่มีอะไร

เลยเดินตั๋วอะไรอะตั๋วเดินทางหรือตั๋วอะไร
บอกว่าเดี๋ยวพี่จะรีบเดินตั๋วให้อะไรสักอย่าง แล้วทรัพย์สินที่ถูกรีดไป
น่าจะแบ่งเป็นหนึ่งก้อนเนี่ยหนึ่งร้อยสิบห้าล้านบาทที่จ่ายแล้ว
กับอีกยี่สิบห้าล้านบาทที่ยังไม่จ่าย
ในต้นก็เลยโทรไปทวงถามกันในแก๊ป
คุณผู้ชมฮะ ความเห็นของคุณชูวิทย์ที่มีต่อเรื่องนี้เป็นยังไง
คุณชูวิทย์เขาเคยประกาศตัวใช่ไหม พี่เบิร์ตบอกไม่อยากยุ่งเกี่ยว อเรื่องของ ตำรวจ

เขาบอกว่าเขาเนี่ยเชี่ยวชาญในเรื่องธุรกิจสีเทา
แล้วก็บอ กว่าเรื่องนี้เป็นแค่หมากบนกระดานของ อำนาจศึก สี กากี ยอดสายข่าว ผม รายงาน ว่าจะ มามอบ
และบาง ช่วงที่คุณชูวิทย์ พูดถึง เนี่ยมีการ เอ่ย ชื่อ รองผบตรสอง นายครับ บ่ายๆคุณคง ไม่ได้กล่าว เพิ่ม วัน นี้ผม
ที่มีแคนดิเดตชิงเก้าอี้ผบตรในวาระที่จะถึงนี้ด้วย
เป้าหมายของคุณชูวิทย์มุ่งไปสองนาย ตำรวจ ใหญ่คนดัง เลย หลังจากที่ผม รณรงค์ก็สิบห้า คดี
เป็นสองในตำรวจในสี่แคนดิเดตผบตรคนต่อไปครับคุณผู้ชมฮะ
แล้วก็ ลงท้าย ข้อความว่าผู้การ เป็นแค่หมากบนกระดานอำนาจ ศึกวงการสีกากีนี่เอง ก็เป็นทั้งตำรวจและพลเรือนเอ่อก็ มีก็
ศึกนี้แรงจริงใครไม่เกี่ยวโปรดอย่ายุ่ง
คุณชูวิทย์ก็เลยไม่ค่อยอยากยุ่งเท่าไหร่ครับ
คุณผู้ชมมาดูไทม์ไลน์หน่อยไหม ไทม์ไลน์เก้าอี้ผบตรในวาระหน้าครับ
แม้ว่าขณะนี้ยังไม่มีการวางตัวชัดเจนเพราะต้องรอถึงช่วงเดือนกรกฎาคม
ก็คือเดือนหน้าแล้วต้องรอนายกที่มาจากรัฐบาลใหม่เนี่ย
เป็นผู้เสนอชื่อบุคคลที่มีความเหมาะสม เข้าที่ประชุมกตร. ครับ
ซึ่งเรื่องเงินสินบนร้อยสี่สิบบาทมันปรากฏเอาช่วงนี้เนี่ย
มันจะ มันจะเจาะจงเหมาะเจาะเกินไปหรือเปล่า
มันจะเกี่ยวยงหรือเปล่าเวลาจะเป็นคำตอบครับ